ของดีเจภูมิกับพวกซึ่งพากันไปเที่ยว
ในแต่ละที่ไปในหลายจังหวัดไปตกปงตกปลาเหมือนเป็นกิจกรรม
แต่ล่าสุดเหมือนไปทำในพื้นที่อุทยาน
ก็กลายเป็นการลักลอบไปล่าสัตว์ไปตกปลาในเขตห่วงห้าม
ก็มีการโพสต์ชี้แจงกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะเอาไปฟังเสียงเขาเลยฮะ เดี๋ยวพี่จะให้ทีมงานพี่เนี่ยติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ติดต่อพี่มานะครับ จะติดต่อเข้าไปตอนนี้พี่อยู่ที่เขาใหญ่จังหวัด
แล้วเดี๋ยวจะรีบเข้าไปชี้แจงทุกประเด็นเลยนะครับ
อยากจะบอกว่าเราไม่มีเจตนาไม่ดีเลยนะครับ แต่ว่าเราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
คือเราก็แย่เองแหละที่เราไม่ได้ที่เราไม่ได้ศึกษาเรื่องกฎหมายดีพอ
คือพี่ออกต่างจังหวัดเพื่อตกปลา อันนี้ไม่ได้แก้ตัวอะไรเดี๋ยวเข้าไปชี้แจง
ทุกอย่างผิดถูกเอาตามความจริงเลยแล้วก็ น้อมรับความผิดทั้งหมด
คุณดีเจภูมิหรือว่าคุณภูมิใจตั้งสง่านี่แหละนะฮะเขาก็ชี้แจงเพราะว่า
หลังจากรู้ว่าตัวเองนั้นถูกชุดพญาเสือของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ดำเนินข้อหาถึงห้าข้อหาเพราะว่าเข้าไปล่าสัตว์ในเขตอุทยาน
หมู่เกาะชุมพรที่ชุมพรก็ยอมรับว่าตกใจครับกับเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าไม่มีเจตนาที่จะทำแบบนี้เพราะว่าไม่รอบครอบแล้วก็รู้เท่าไม่ถึงการ
แล้วก็ขอโทษจากใจน้อมรับผิดทุกอย่าง
ทางด้านของนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการคุณพนัทกรโพธิบัณฑิตนะฮะเจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือ
ปัจจุบันคลิปนี้ลบออกไปแล้วด้วย
จากการเปรียบเทียบสถานที่กับคลิปนั้นก็ปรากฏว่าจุดตรงนั้นเนี่ย
มันคือบริเวณเกาะแรดและเกาะกระโหลกเกาะหลักงามและเกาะละวะด้วย
ทั้งสี่เกาะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร
พื้นที่ตำบลปากน้ำชุมพรมีการวางทุ่นแสดงแนวเขตอุทยานแล้วชัดเจน

จึงเป็นไปไม่ได้ว่าที่กลุ่มคนกลุ่มนี้รวมทั้งดีเจภูมิเนี่ย
จะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้เขามีทุนอยู่แล้วคุณจะอ้างไม่ได้
พฤติกรรมของดีเจภูมิกับพวกจึงเป็นพฤติกรรมที่มีเจตนาจะ
เข้าไปล่าสัตว์ในเขตอุทยานแห่งชาติอย่างชัดเจน ก็ที่ปรากฏในใน YouTube นะครับ ก็มีสี่เกาะนะครับ ก็คือเกาะละวะนะฮะเกาะแรก แล้วก็เกาะหลักง่าม
นะครับเกาะละง่ามอยู่นี่แล้วก็เกาะกะโหลกนะครับ เนี่ยในโซนนี้ในโซนนี้ก็คือแนวเขตของอุทยาน
แห่งชาติหมู่เกาะชุมพร นะครับส่วนที่เป็นเส้นๆเนี่ย นั้นสี่จุดเนี้ยก็จะ ชัดเจน
ว่าอยู่ในเขตอุทยาน เราทราบชื่อนะครับทราบชื่อสองคน
แล้วก็ชื่อเรือนะฮะแต่คนอื่นๆเนี่ยเราไม่ทราบไม่ทราบชื่อนะฮะแต่ว่ามีใบหน้าชัดเจน
สุดท้ายนะฮะดีเจภูมิกับทางด้านของพวกถูกชุดพญาเสือแจ้งดำเนินคดีในห้าข้อหานะครับ
ก็ฐานเก็บหานำออกไปด้วยการประการใด ต่างๆนะฮะซึ่งก็เป็นการเก็บออกไป
พยากรธรรมชาติโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตสองนำสัตว์ออกไปหรือทำด้วยประการใดๆ
เป็นอันตรายแก่สัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาตสามคือนำยานพานะเข้าออกหรือขับขี่ยานพาหนะ
ในทางที่ไม่ได้รับอนุญาต สี่ คือนำเครื่องมือสำหรับล่าสัตว์หรืออาวุธใดๆ
เข้าไปและเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาต และสุดท้ายข้อหาที่ห้า
ฐานบุคคลซึ่งเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติต้องปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่
ซึ่งได้สั่งให้ปฏิบัติตามระเบียบที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติโดยรัฐมนตรีมาตรา สิบแปด
แล้วก็มาตรายี่สิบห้าก็โดนไปห้าข้อหาด้วยกันนะครับ ค่ะคือก็จะมาอ้างว่าไม่รู้เนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้มีกฎหมายอยู่แล้วนะฮะ